จุดสำคัญที่ประชาชนรอ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะเปิดให้ประชาชน
เข้าไปในพื้นที่ที่จะมี
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
และเป็นพื้นที่ที่ริ้วขบวน

ติดตามรายงานสดจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ

กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกกระจายทั่วเกือบทุกพื้นที่นะคะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของประสบนิกรไทยในเช้าวันนี้
ยังคงหลั่งไหลเดินทางมาบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงค่ะ
เพื่อต้องการนำพวงมาลัยดอกไม้สดนะคะ
เข้าถวายสักการะณเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ

ที่เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดพร้อมอุปกรณ์เครื่องนอน
เพื่อที่จะมาปักหลักจับจองพื้นที่
เข้าร่วมในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
เช้านี้ที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
แม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดเนื่องในวันปียะมหาราชนะคะ
แต่ยังคงมีประชาชนสวมใส่ชุดดำสุภาพเข้ามา
ถวายพวงมาลาดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หน้าประตูวิเศษชัยศรีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยส่วนใหญ่บอกว่าวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมจึงขอใช้โอกาสวันนี้เข้ามาถวายดอกไม้สด
เพื่อน้อมรำลึกและร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เดินสำรวจบริเวณจุดคัดกรอง

พบว่าครอบครัวของนางสุชาดาหมื่นหานค่ะ
เป็นหนึ่งในประชาชนกลุ่มแรกเลยนะคะที่เข้ามาปากหลักจับจองพื้นที่
บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
เพื่อรอเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
โดยเธอบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต
พร้อมกับลูกหลานอีกสามคนนะคะ
มาถึงกรุงเทพมหานครช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา

เธอจึงตัดสินใจกางเต็นต์เพื่ออาศัยหลบแดดฝนในวันนี้ค่ะ

เดินทางมาสองครอบครัวนะคะ
ก็คือจะมีผู้ใหญ่สามเด็กสาม
ส่วนที่ฉันเป็น ครอบครัวหมื่นหารมาจากภูเก็ต
อีกครอบครัวหนึ่งก็ ทองเชื้อมาจากภูเก็ตเหมือนกันค่ะ
ตั้งใจตั้งใจเพื่อที่มา อยู่ถึงวันที่ยี่สิบหกค่ะ
เช่นเดียวกับนายบุญเจิดทองเชื้อนะคะ
ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกัน
โดยนายบุญเจิดบอกว่าช่วงเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ไม่มีโอกาสได้มาจึงขอใช้เวลานี้ตั้งใจจะเข้าร่วมพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพให้ได้
แม้ว่าจะต้องทนตากแดดตากฝนเป็นเวลากว่าสี่วันนับจากวันนี้นะคะ
ซึ่งความยากลำบากของตัวเองนั้นยังเทียบไม่ได้กับสิ่งที่พระองค์ท่าน
สละเวลามาทั้งชีวิตเพื่อแก้ปัญหาและสร้างความสงบให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
โดยครอบครัวนั้นเคยได้รับพระราชทานถุงยางชีพจากในหลวงราชการที่เก้า
เมื่อครั้งเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ในชีวิตค่ะ

เราครอบครัวผมก็ยังเคยได้รับถุงยังชีพถุงพระราชทานตอนน้ำท่วม ก็เลยผมก็ว่า ยังไงต้องมา ต้องมาส่งท่าน
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยบริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมโรงแรมรัตนโกสินทร์มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลและตำรวจสันติบาลร่วมกำลังกันดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตรงจุดนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมประชาสัมพันธ์รายละเอียดเส้นทางจุดคัดกรองในวันพระราชพิธีทั้ง เก้า จุดและแนะนำการเดินทางระบบการขนส่งมวลชนนะคะที่จะเปิดให้บริการประชาชนทั้งรถโดยสารชัตเติล
ประตูสารหลักเมืองและประตูท่าช้างค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ค่ะ